มาถึงภัยสำหรับผู้หญิงที่อยู่หอพักคนเดียว

เพิ่งพ้นคุกบุกห้องข่มขืนสาว

บริเวณห้องพักห้องไหนมีการตากเสื้อผ้าผู้หญิง
ก็สันนิษฐานได้ว่าผู้หญิงต้องอยู่ในห้องนี้
พอตกกลางคืนตีสองตีสามหาช่องทางปีนขึ้นไป

ออกจากคุกมาก็มาก่อเหตุข่มขืนผู้หญิง

เขาทำแบบนี้ฮะ

ผู้ชายที่มาก็น่าจะเป็นพี่ชายของผู้เสียหาย ค่ะ

คือน้องกูคือแบบมาทำอย่างนี้ได้ยังไง
น่วมอะฮะแบงค์นั่นแหละครับ
นะฮะนี่ฮะก็เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจสพสำรงใต้
จับกลุ่มตัวในแบงค์หรือว่าชื่อจริงนายวิชัยยุทธ์สุขกระการนะฮะ
อายุสามสิบสามปีนะฮะไปที่สถานีตำรวจนะฮะ
ก็ต้องรีบเดินก้มหน้าก้มตาเข้าไปแต่ว่าแหมพอญาติเห็นมันอดใจไม่ได้อะ
ครับแค้นใจมาทำอย่างนี้ได้ยังไงก็เลยฟาดไปไทยทอยไปหนึ่งทีบ้องหูไปด้วยนะครับ
แต่ว่าตำรวจก็พยายามจะห้ามปรามไม่อยากจะให้มันมีคดีอื่นบานปลายไป
ก่อนที่จะรีบนำตัวแบงค์เข้าไปห้องสอบสวนนี่โอ้โหถอดเสื้อมา รอยสักเต็มตัว

ยิ้มนิดนิดเอออย่างที่น้องดอมบอกคือแบบไม่ได้สลดอะไรเลยนะฮะ

พอออกมาก็ไม่ได้กลับตัวกลับใจอะไรคุณผู้ชมนี่อันนี้คือหลักฐาน
ปีนขึ้นไปครับบุกห้องพักผู้หญิง
นะฮะไปก่อเหตุในพื้นที่ตำบลแพรกบางยะแพรกที่พระประแดงสมุทรปราการ
นะฮะกล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไปได้เขาถอดเสื้อเนอะ
เห็นรอยสักเต็มตัวก็นั่นแหละแบงค์นะฮะปีนขึ้นไปที่ด้านหลังหอพัก
คือมันจะเป็นอะไรท่อน้ำมันก็สามารถปีนขึ้นไปได้นะฮะ
แล้วก็บุกเข้าไปนะฮะก่อเหตุข่มขืนผู้หญิงในห้องพักเพียงลำพัง
ล่าสุดเนี่ยเกิดวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมตอนตีสามแต่มีผู้เสียหายโดนแบงค์ทำแบบนี้แล้ว
เล่าให้ฟังแบบนี้ตอนนั้นนอนพักอยู่ได้ยินเสียงคนเข้ามาในห้องกุ๊กกัก

คือแฟนทำงานโรงงานก็เข้ากะใช่ไหม

คือนึกว่าแฟนแล้วผู้ชายคนนั้นน่ะ

ก็นึกว่าแฟนมานอนสุดท้ายพยาน

กลายเป็นผู้ชายคนนี้รอยสักเตรียมตัว
แล้วทำร้ายแล้วก็ข่มขืนเลย

ไม่ได้สลดหน้าตาก็เรียบเฉยยิ้มนิด

ก็ตะเวนไปหาเหยื่อตามหอพัก

ตากอยู่ที่ระเบียงก็จะสันนิษฐานได้ว่า

พอตกกลางคืนตอนสักตีสองตี๓

ก็สามารถปีนขึ้นไปได้ แล้วก็ก่อเหตุ ครับ
ข่มขืนและยอมรับทำมาแล้วกับผู้หญิงเนี่ย

ตำรวจสพสำรงใต้ก็แจ้งข้อหาในแบงค์

โดยที่ใช้กำลังประทุษร้าย

ซ้ำอีกหรือเปล่านะครับ ค่ะแต่ที่แน่ๆ